วัยรุ่น พกปืนพกอาวุธพกมีดพกระเบิดปิงปอง ค่ะ

ที่เรากลัวคือเรากลัวคนโดนลูกหลง

เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเมื่อวันพุธที่ผ่านมา

นัดคู่อริจะไปเคลียร์กันเอาระเบิดปิงปองไปด้วย
แต่ไม่เจอคู่อริก็เลยปลาปลาข่มขู่ไปอย่างนั้นนะให้

ปลามั่วให้มันโป้งปั้งโป้งปั้งดังไป
สะเก็ดระเบิดปิงปอง เข้าไปโดนคุณป้าท่านหนึ่งฮะ

คนในร้านนี่ถามเลยป้าสวรรค์เป็นหยังเป็นหยังเป็นอะไรเพราะได้ยินเสียงระเบิดไงฮะ
แล้วก็เห็นอยู่ว่าป้าสวรรค์เดินไปซื้อของฝั่งตรงข้ามพอซื้อเสร็จระหว่างที่ป้าสวรรค์กำลังเดินกลับมาเนี่ย
มีเสียงระเบิดดังขึ้นสามครั้งครับชาวบ้านบอกไอ้นั่นเสียงระเบิดปิงปองของกลุ่มวัยรุ่น
แล้วป้าสวรรค์นี่แหละเป็นผู้โชคร้ายโดนสะเก็ดระเบิดเข้าใบหน้าโอ้โหคุณผู้ชมเฉียดดวงตาไปนิดเดียว
ป้านี่รีบเดินข้ามฝั่งกลับมาเลยเจ้าของร้านก็เรียกรถพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวป้าสวรรค์ส่งโรงพยาบาลไปครับ
ทีมข่าวไปได้ภาพวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะถ่ายภาพกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นเนี่ย
มากันสามสี่คันนี่คุณผู้ชมบึ้นผ่านไปเมื่อสักครู่
ขี่ผ่านกล้องไปบนถนนแล้วก็ขี่ย้อนสอนกลับมาครับ เป็นจังหวะไม่กี่นาทีก่อนจะเกิดเสียงระเบิดดังขึ้น
ก็คือเสียงระเบิดปิงปองเหตุเกิดสองทุ่มเมื่อวันพุธที่ผ่านมาสามสิบพฤศจิกายน
ป้าสวรรค์เป็นยังไงบ้างเนี่ย ป้าแกบาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดปิงปอง
โหดูดิ เกือบไปแล้วเกือบเข้าดวงตาไปแล้ว
สวรรค์บอกตอนนั้นป้าพอซื้อของเสร็จก็เดินข้ามถนนกลับมา

ป้าก็หันไปมองดิตอนนั้นรู้สึกเจ็บแป๊บที่คิ้ว
ก็เลยเอามือลูบดูปรากฏรูปมา

ป้ารีบกลับไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้าน
เมื่อสักครู่ที่เห็นในวงจรปิดนะคุณผู้ชม

ขี่รถไล่กันแล้วก็ปลาระเบิดปิงปองใส่กันบนถนน
ก็เลยให้ลูกชายไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว
ครับไปฟังป้าสวรรค์ผู้บาดเจ็บหน่อยฮะ ตอนนั้นแม่ยัง
รู้สึกตัวอยู่ไหมคะ รู้สึกจะว่ามีแนวมาถือกแล้วก็เอามือจับแบบนี้ แล้วมันก็ ไหลลงศอกเลย เอาเลือดอีหยังคือสิมา อีหยังมาถือกนี่มันลูกปืนก็คิด ในใจแต่ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บ่ได้เว้าจ้ะ ก็เลยว่าซอยแน่แม่แอด ค่ะ
มันนี่ยังถือ วางสิแล้วก็เลยข้ามทางไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยเอิ้นรถกู้ชีพไปเลยจ้ะ ในความรู้สึกอะ อยากเอาเรื่องหรืออยาก
คนที่ทำแบบนี้ไหม ก็อยากเอาอยู่ มันมาเฮ็ดอีหยังเขาเขาบ่รู้เรื่อง นี่ป้าสวรรค์บอกเลยนะ

มาทำอะไรที่ป้าไม่ได้รู้เรื่องเลยเนี่ย
เป็นข่าวไม่ถึงวันครับสุดยอดครับตำรวจขอนแก่นนะ

โอ้โหพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ

เชิญตัวเด็กแล้วก็ผู้ปกครองมาสอบปากคำที่โรงพักครับ
สอบสวนทราบว่าประทัดลูกบอลของน้องเขาเนี่ย

จะมาเคลียร์กับคู่อริ ก็พกติดตัวไว้ตลอดเลย
และในคืนวันเกิดเหตุนัดคู่อริอีกกลุ่มหนึ่งมา
แต่คู่อริไม่มาตามนัดเลยดิ
ก็เลยปลาประทัดลูกบอลสามลูกให้มันเกิดเสียง
มันดังดังข่มขู่ไป
แต่มันโชคร้ายไปโดนป้าสวรรค์บาดเจ็บ

เออเยาวชนก็ยกมือไหว้

จากว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนทั้งหมด
คุณผู้ชมการแจ้งข้อหาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ
ของคดีสารเด็กและเยาวชนต่อไปครับ